พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายกันหน่อย
ต้องจับตามองครับเพราะว่าล่าสุดนี้
โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ยืนยันแล้วนะครับว่าเขาทำหนังสือ
ไปถึงเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีจริง
โดยเสนอให้ใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่

เพื่อให้พิจารณาแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายรูปใหม่
โดยควรจะเป็นพระจากวัดอื่น
ถ้าหากว่าใช้พระภายในวัดธรรมกายเป็นเจ้าอาวาส

การสอบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมชโย
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ในวันนี้นะครับนอกจากประเด็นที่
กรณีที่เสนอใช้กฎมหาเถรสมาคมในการ
พิจารณาสอบสวนพระธรรมชโยแล้ว
ก็ปรากฏว่ามีความร้อนแรงในโลกโซเชียล
พูดถึงคลิปวิดีโอแบบนี้ครับ
สนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างพระพุทธอิสระ
เจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
กับพันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ที่เปิดเผยกับพระพุทธอิสระว่า
ได้เสนอให้ใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบ
ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังคาธิการ
เพื่อพิจารณาในการแต่งตั้งพระจากวัดอื่น

เพื่อความสะดวกในการดำเนินการตรวจสอบเรื่องต่างๆ
โดยได้ส่งไปยังเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีแล้ว
จากนั้นนะครับโฆษกสำนักพุทธครับนายประดับโพธิกาญจนวัฒน์
บอกว่าได้มีการส่งหนังสือไปถึงเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
เพื่อขอให้แต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
โดยใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่
เรื่องนี้ที่ถูกพูดถึงคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่
โศกสำนักพุทธบอกว่าจริง
โดยขอให้คัดเลือกพระจากวัดอื่นที่ไม่ใช่วัดพระธรรมกายมาเป็นเจ้าอาวาส
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวจะมีกระบวนการที่อาจจะเกิดข้อคอรหาตามมาได้
กรณีที่มีการสอบสวนพระธรรมชโยนะครับ
สิ่งที่สำนักพุทธทำเนี่ยก็คือทำได้เพียงแค่ทำหนังสือ

การพิจารณาการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับคณะผู้ปกครองของสงฆ์
มาดูกันครับคุณผู้ชมสำหรับกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ

ข้อ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยระบุว่าการแต่งตั้งเจ้าอาวาสนอกจากพระอารามหลวงในตำบลใดนั้น
ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล

แต่ถ้าไม่มีรองเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะตำบล
ให้เจ้าคณะอำเภอเลือกเจ้าอาวาสในตำบลนั้น
รวมกันทั้งหมดไม่น้อยกว่าสามรูปร่วมกัน
พิจารณาคัดเลือกพระภิกษุผู้มีคุณสมบัติตามข้อ หก ที่ระบุไว้ว่า
ไม่เคยต้องคำวินิจฉัยลงโทษในอธิกรณ์ที่พึงรังเกียจมาก่อน
และข้อ ยี่สิบหก ที่ต้องมีพรรษาพ้นห้าพรรษาและเป็นผู้ทรงเกียรติ
เป็นผู้ที่ทรงเกียรติคุณเป็นที่เคารพนับถือของบรรพชิต

ให้เจ้าคณะอำเภอรายงานเสนอเจ้าคณะจังหวัดเพื่อพิจารณาแต่งตั้ง
แต่ถ้าพระภิกษุผู้จะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนั้น
ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดอยู่ด้วย
ให้เจ้าคณะอำเภอรายงานเสนอเจ้าคณะจังหวัด
เพื่อเจ้าคณะภาคเป็นคนพิจารณาแต่งตั้ง
ส่วนข้อเสนอที่พระพุทธอิสระให้เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ใช้อำนาจตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุด
เพื่อบริหารงานวัดพระธรรมกาย
ในช่วงที่กำลังมีการดำเนินคดีต่างๆอยู่นั้น
จะต้องตรวจสอบกฎระเบียบอีกครั้งว่าทำได้หรือไม่นะครับ